ส่วนลูกชายค่ะกำลังจะเรียนหมอที่มหิดล

บอกว่าจะตามไปที่โรงเรียนมหาลัยเลยเนี่ย
หนึ่งในหนุ่มหล่อยอดฮิตตอนนี้ด้วยนะ
จริงหรือเปล่าเอาไปฟังทั้งหมดจากพี่นุสบาเลยค่ะ

อู้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอะนะคะ
แต่เขาก็ทำงานหนักมาก

เตรียม ไปหาที่พัก
เพราะว่าเขาต้องไปอยู่ตรงศาลยาใช่ไหมคะปีแรก
แล้วก็คุณปู่คุณย่าเขาก็พากันไปด้วย

คือยังไม่เคยอยู่ห่างไกลกัน

เตรียมใจไว้ว่าเขาคงเรียนหนักมาก